โชคลาภจากพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีที่วัดไผ่แขก
พูดถึงที่นี่วัดอุทุมพระรารามรู้กันอยู่แล้ว

ชาวบ้านรู้จักกันดีว่าวัดไผ่แขกนะครับ
อยู่ที่ตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ชาวบ้านเขามากันเยอะเอาดูบรรยากาศดิ

มารออะไรรอที่จะลงฝ่ามือ
แล้วเขายังนำโฉนดที่ดินมาให้หลวงปู่ดูสิต
ทำพิธี ทำพิธีแช่งโฉนด

เออ ที่นี่เขาเรียกว่าแช่งโฉนด
อาจจะฟังดูแปลกๆนะ แต่พอได้ยินอย่างนี้แล้วอย่าไปตกอกตกใจว่าใครมาสาปแช่งฉัน
ไม่ใช่อย่างนั้นเรื่องการแช่งโฉนด
จะทำให้ที่ดินนั้นถูกขายได้โดยเร็ว
เนี่ยมีผู้ที่ขายที่ดินได้สำเร็จนะ
เขานำข้าวสารเจ็ดร้อยกิโลกรัมนะครับ
แจกทานให้กับผู้ยากไร้และประชาชนทั่วไปอีกด้วย
งานนี้ชาวลบบุรีเขาเดินทางมาด้วยนะ
มาทำบุญวันเกิดพร้อมกับเจอฝ่ามือ
ณดวงดีณเศรษฐีกับหลวงปู่ดุสิต
นี่ต่อคิวกันแบบนี้ครับ

แต่เขาก็มองแบบนี้ว่ามือของเรานี่แหละ
ที่จะทำมาหากินแล้วก็ไปหาเงินหาทอง
เจิมฝ่ามือก็เหมือนเป็นการเสริมกำลังใจนะครับ

ไปเจอกับหนึ่งท่านวันนั้นผู้โชคดีมาเยอะ
ไล่เลียงทีละคนคนนี้คุณชะนิตาเนธประพิษ

พร้อมกับเครื่องดื่มมาถวายพ่อของช้าง
งวดที่ผ่านมาคุณชนิตาบอกว่า
สามตัวสามตัวตรงเลยจ้า
รับทรัพย์ไปเกือบหกหมื่นบาท

จำคุณชนะได้ไหมครับ จำไม่ได้

ส่วนที่พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีสาธุชน
ที่เขามากราบไหว้ขอพรส่วนใหญ่

อย่าเอาไป ไม่ได้

ไปขอพรไปเป็น ขโมยซะแล้ว เยอะมากเลยอะ
ไปหอมแก้มกระซิบข้างหู
และเท่านั้นไม่พอไปถ่ายตรงนี้ด้วย

ถามน้องใบตองบอกเลยว่าก็ได้อีกชุดหนึ่ง
แต่ละคนสายตาไม่เหมือนกันหรอกครับ
แต่อย่างนี้ในช่วงที่ไปส่องอ่างน้ำมนต

นำขนมสาลีสี่สิบเก้าห่อเลยนะ
มาถวายเพราะเธอได้โชคหลักแสน

มันเป็นวันรวมพลคนดวงดีหรืออย่างไร

และอีกหนึ่งท่านคนนี้มาไกลหน่อย
กาญจนบุรีคุณสถิตจือประสิทธิ์
เนี่ยฮะเขย่าโยกอยู่อย่างนี้

เขาบอกว่าบูชาพ่อขุนช้างจากวัดไผ่แขกนี่แหละ
และเคยได้โชคมาหลายครั้งนะครับ

สักหนึ่งทีด้วยกันเขย่าเซียมซียักษ์ผลงานก็เป็นแบบนี้

คนนี้ดังในโซเชียล เออเขาเอาพวงมาลัยดาวเรืองและไข่เค็มเก้าสิบเก้าฟองนะ ดังดังจริง
มาถวายหลวงพ่อโอ้โหหลวงพ่อเนี่ยที่มากราบไหว้เนี่ยชื่อดีด้วยนะ
ชื่อว่าหลวงพ่อห้ามจน

มีแต่รวยรวยรวย คุณยูทูบเบอร์คนนี้เขาบอกว่าได้โชคจากครั้งก่อนเขาบอกว่าได้สามตัวแล้วก็สองตัว ตามความเชื่อนะ

ไม่รู้สองตัวสามตัวอ๋อเป็นสามสามตัวสองใบ เลขท้ายสามตัวสองใบ กรุบกรุบได้แบบกรุบกรุบกรุบกริบ
ก็แหละแต่ละคนได้โชคได้ลาบเนี่ยเราก็เล่าสู่กันฟังไอ้คนที่ไม่ได้โชคได้ลาบเขาไม่มาปรากฏตัวหรอกครับ

ใช่ไหมเพราะฉะนั้น มันอยู่ที่ บุญบารมีและ แต่ดวงของใครของมันนะครับ ดูห่างๆ อย่าห่วง ค่ะ ค่ะ